พาคุณผู้ชมไปดูก่อนเลยที่อุดรธานี ครับ
ไปที่สะพานแก่งใหม่ทางเข้าลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธกันหน่อยคุณผู้ชม
ตรงนี้เนี่ยอยู่หมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงนะคะ
เป็นเส้นทางแห่งใหม่ให้เดินเรียบเกาะคำชโนธ
ก็จะเห็นต้นชะโนธใกล้ชิดเลยทีเดียว
วันนี้ค่ะที่จุดบวงสวงหน้าเกาะ
มีแม่ค้าจำหน่ายลอตเตอรี่ภายในเกาะเนี่ย
นำเครื่องไหว้แล้วก็ลอตเตอรี่จำนวนนึง

ใครขอซื้อเนี่ยไม่มีเลยไม่ขายด้วย

เขาก็เอาเลขนี้มาบวงสวงขอพรปู่และย่าด้วย
พอทำพิธีเสร็จก็มาดูที่ขันน้ำมนต์ค่ะ
ปรากฏว่าน้ำตาเทียนที่หยดลงไปเนี่ย

เป็นเลขตรงกันเด่นมาก อืม นี่แหละฮะ อันนี้อันนี้ทำพิธีกันอยู่อันนี้คือเลขที่เขาชอบคุณผู้ชมลองดูลางๆเห็นไหมเป็นเลขอะไรเป็นเลขที่ใครมาซื้อก็ไม่ขายนะ
ซูมให้ดูด้วยจ้ะ ใจดีจัง นี่นี่

สองหกกับเจ็ดเจ็ดใช่ไหมอ่าแล้วคุณลองดูในขันน้ำมนต์น้ำตาเทียนอืม
แต่เขาบอกมันตรงกัน และเธอยังบอกด้วยนะว่า
ถูกลอตเตอรี่ที่เก็บไว้มาหลายงวดติดต่อกันแล้วแต่ว่าไม่เคยทำพิธีบวงสวงเลย
คราวนี้ก็เลยเก็บเลขที่เธอโชว์ให้ดูเมื่อสักครู่นี้
กับเจ็ดเจ็ดเนี่ยเก็บเอาไว้เผื่อจะโชคดีอีกครั้งหนึ่ง ครับ
พอบวงสวงเสร็จค่ะนาคน้อยเกาะคำชโนธก็มีการรำถวายปู่
นาคน้อยบอกว่าเราจะโชคดีหรือไม่เนี่ยนะมันขึ้นอยู่กับหนึ่งดวง
ทำความดีไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันใดทั้งสิ้น
แต่ถ้ามีคนมาถามว่าแล้วงวดนี้มีเลขเด็ดไหมล่ะนาคน้อย
นาคน้อยก็ถูกรบร้าวจนทนไม่ได้ค่ะก็บอกไปเหมือนกันว่านาคน้อยเขาฝ่า
เออคุณผู้ชมดูเอานะเราหยุดภาพให้ดูนิดนึงแล้วกัน

อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันนะครับยังอยู่ที่อุดรนะไปดูนี่นะ
นี่มีลูกหมูแรกเกิดคลอดออกมามันมีสองปากกับสามตา
เดี๋ยวก่อนคราวที่แล้วเนี่ยเราเจอเจ้าสองสี่คือสองหัวสี่ตา
อันนี้สองปากกับสามตาเออเอาอ่า
มันเกิดขึ้นมาสักช่วงสายของวันที่สามสิบสิงหาคม
สุดท้ายมันก็ตายแหละมันอยู่ไม่ได้ครับ
ก็เชื่อว่าลูกหมูตัวนี้น่าจะให้โชคกับเจ้าของมันแน่นอนเลย
ก็มีการเอาไปแชร์กันพร้อมกับตีเลขแหละ
ก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นแหละนะสองปากกับสามตานะฮะ
ต่อมาทราบว่าเจ้าของคือนายสายันป้องปานอายุสี่สิบสี่ปี
แล้วก็นางสาวรัชนีรักษานนท์อายุสามสิบเก้าปี
ก็เป็นสองสามีภรรยาชาวตะบนสร้างแป้นอำเภอเพ็ญ
บอกว่าตั้งชื่อเจ้าหมูตัวนี้ชื่อว่าเจ้าสอง
แล้วก็เตรียมเอาไปแช่ตู้เย็นเก็บเอาไว้จะดองไว้

ซึ่งตั้งแต่พ่อพันธุ์หมูป่าขายมาห้าปีเพิ่งจะเคยเจอแบบนี้
เชื่อว่าเจ้าสองน่าจะมาให้โชคลาภนะครับ
ทางด้านของนายทวีพรรักษานนท์อายุสามสิบเจ็ดปี
เขาก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่มันลงท้าย
ด้วยเลขสี่สามสองมาแล้วก็สามสองหนึ่งมา
แต่ว่าหาไม่ได้เลยเพราะว่าไม่มีขายเลย
ก็เลยไปซื้อเลขที่มันเกี่ยวข้องกับเจ้าสองแทนละกัน
ก็คือ ห้าหนึ่งสอง กับห้าสองเก้าเนื่องจากว่าเป็นเลขเวลาแล้วก็วันที่ที่เจ้าสองเกิดแล้วก็ตายตอนห้าโมงเย็นอะไรแบบเนี้ยเขาก็ตีกันไปนะครับ
ไปฟังเสียงของคุณทวีพรนะฮะ
แล้วที่เราโพสต์ลงอ่าเลขเด็ดสี่สามสอง สามสอง สี่สามสองหนึ่ง เออ แล้วแล้วแล้ว เป็นยังไง สี่ สามสองหนึ่งครับ ครับ
เราได้เสี่ยงไหมได้เสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ไหม

ก็เลยเนี่ย ก็เลยซื้อตัวใหม่มา
เอาห้าหนึ่งสองแทน ห้าหนึ่งสองแล้วก็
เก้า ห้าสองเก้า ครับ เพราะเกิดที่ยี่สิบเก้านะครับ

ก็เลยซื้อมา
ก็ตามนี้ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็ลองตามเขาดูนะ ค่ะ
ไปต่อกันที่วัดอุทุมพรารามหรือวัดไผ่แขก
ที่ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองสุพรรณบุรีเลยนะคะ
ที่นี่เนี่ยนักเสี่ยงโชคกว่าพันคนเลยเดินทางมาแก้บนคุณ
แล้วก็มากราบไหว้หลวงพ่อเสด็จประธานพร
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่าห้าร้อยปี
หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
ขุนช้างมหาเศรษฐีแห่งเมืองสุพรรณ
แล้วก็แม่สบายทิพย์แม่ตะเคียนทอง
โอ้โหเพียบเลยนะเนี่ย
เขาอยู่กันในสาราภายในวัดค่ะ
นักเสี่ยงโชคเขาก็แวะเวียนกันมา

เอานี่มีการเขย่าเซียมซียักษ์ด้วยนะ

ชาวบ้านจากตลาดสวนแตงเขาเขย่าเซียมซียักษ์ออกมา
ได้หมายเลขนี่ออกยังออกยังออกมาแล้วหนึ่งอัน

ขณะเดียวกันค่ะพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
มีสาวตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่นใหญ่
เรียกว่าไปกันทุกอายุทุกรุ่นเลย
รุมล้อมขอกระซิบขอพรข้างหู

แล้วก็มีการส่องเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ด้วยนะคะ

เขาว่ากันมาว่าส่วนใหญ่เห็นเป็นเลข๕๗

นอกจากนี้ยังมีคนนำแตรวงมาบันเลงแก้บนด้วย
หลังจากที่ได้รับโชคไปในงวดที่แล้ว

บางรายบางรายนะนำพวงมาลัยดาวเรืองพวงเบอร์เรอร์
แล้วก็พัดลมมาถวายแก้บนกันเลยทีเดียว

ที่บริเวณด้านหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชายนาฏ
เขาก็บอกว่าเป็นแหล่งขายสลากินแบ่งรัฐบาลขนาดใหญ่
บรรดาประชาชนเซียนหวยก็ไปจับจองเลขเด็ดที่คิดเอาไว้หลายสำนักเลย
เพราะว่าเราก็นำเสนอให้ติดตามหลายสำนักเหมือนกัน
พื้นที่เลขมันก็แตกต่างกันออกไป
สำหรับเลขเด็ดที่เขาบอกว่างวดนี้มีคนไปซื้อกันเยอะ
มันคือเลขมงคลต่างนานาที่เกี่ยวข้องกับรัชกาลที่สิบ
แล้วก็คือเลขสองหกบ้างห้าเก้าเก้าห้าบ้าง
แล้วก็เลขมงคลวันแม่หนึ่งสองแปดเจ็ดสี่เจ็ดห้าอะไรแบบนี้นะครับ
แล้วเลขที่ขายดีไม่แพ้กันคือเลขเด็ดจากเจ้าแม่มะปราง

เขาบอกว่าเป็นเจ้าแม่ที่ไปสิงสถิตอยู่ที่เสาตกน้ำมันสารามรอรถริมทาง
บริเวณหน้าวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนานีชายนาฏ
ชาวบ้านเขาไปเห็นเลขจากเสา เขาเห็นเลขห้าเจ็ด
จากเสาตกน้ำมันของเจ้าแม่มะปรางนะอีกเลขหนึ่งที่ดังและฉุดไม่อยู่เหมือนกันคือเลข
หวยซองเมืองพลขอนแก่นก็คือ
ก็ทำให้ชาวบ้านหาซื้อแต่ซื้อไม่ได้เกลี้ยงทุกแผงเลยครับเลขห้าเก้า
เขาบอกว่ามีเท่าไหร่ก็ขายหมดเกลี้ยงเลยอันนี้พ่อค้าแม่ค้าเขาบอกมานะนะครับ
ลงใต้กันหน่อย ไปที่ภาคใต้เลยค่ะมีข่าวสะพัดมาว่ามีจอมปลวกประหลาดขนาด
ใหญ่อยู่ริมถนนสาย สี่หนึ่งแปด ยะลาปัตตานีในพื้นที่หมู่ห้าบ้านไร่ในอำเภอแม่ลา
ชาวบ้านกับนักเสี่ยงโชคได้ยินปุ๊บมาปั๊บเลยนะคะมาเสี่ยงโชคมาขอเลขเด็ด
ก่อนหน้านี้เขาบอกมีชาวบ้านถูกรางวัลมาหลายรายแล้วเลยพากันมาปลูกเพลิงพัก
มีหลังคากันฝนกันแดดให้จอมปลวกไปซะเลยแล้วก็เนี่ยดอกม้งดอกไม้คลุมแน่นเลยค่ะ
ใกล้วันหวยออกแบบนี้ชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็ชาวบ้านจังหวัดยาลาเนี่ย
มากันไม่ขาดสายเลยส่วนจะเห็นเป็นเลขอะไรนั้นเขาไม่บอก
คือบางคนเขาเชื่อไงว่าเดี๋ยวถ้าบอกไปมันเคลื่อนเดี๋ยวแบบกลายเป็นว่าเอาลาบไปให้คนอื่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่เขาบอกว่าพอเอาแป้งทาแล้วรูปเห็นชัดมากเลยเห็นเลขชัดมากเลย
ก็อาจจะให้โชคแค่เขาคนเดียวก็ได้
คุณผู้ชมก็ดูเอาว่าที่จอมปลวกขึ้นอะไรนะครับ
อันนี้ก็เป็นการรวบรวมแต่ละพื้นที่มาฝากคุณผู้ชม
เพราะว่าแน่นอนครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลแล้ว

ย้ำอีกครั้งหนึ่งเราสัญจรไปที่ชายภูมิอืม
พรุ่งนี้พบกันเดี๋ยวผมก็เดินทางไปพรุ่งนี้เลยนะครับ

พี่น้องอีสานก็สามารถไปร่วมรับชมได้เหมือนกัน

อย่าทุ่มทั้งชีวิตให้กับหวยให้กับลอตเตอรี่นะ